คุณลุงสมชายแล้วนะฮะคุณลุงสมชายคนขับเรือลากจุงสินค้าที่
เรือล่มแถวหน้าวัดพนันเชิงที่พระนครศรีอยุธยาครับ
แล้วก็ภรรยาคือป้านรมนนะนะศพลุงสมชายเจอก่อนลอยมาไกลถึงกรุงเทพนะฮะ
มีคนไปเจอแถวใต้สะพานพระรามแปดแล้วก็ไปดึงขึ้นฝั่งได้ที่ท่าน้ำสิริราช แปดสิบกิโลเมตรกว่าได้ที่ลอยมาเนี่ยนะครับ ค่ะ
ส่วนนี้คือภาพของวันนี้ วันนี้ครอบครัวของคุณลุงสมชาย ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับที่บริเวณท่าเรือสิริราช
เพื่อให้ไปที่วัดที่บ้านที่พระนครศรีอยุธยานะครับทุกผู้ชมครับ
คือเมื่อวานนี้ทางลูกสาวมาดูศพแล้วก็ยืนยันว่าเป็นพ่อจริงนั่นแหละ
ค่ะ เนื่องจากสภาพศพเนี่ยจำได้มีรอยสักเสือเพ่นอยู่ที่กลางหน้าอก
นาฬิกาข้อมือที่ลูกสาวซื้อให้พ่อเนี่ยลูกบอกยังติดข้อมือพ่ออยู่เลย
นะจำได้เป็นอย่างดีแล้วการแต่งกายก็เหมือนกับวันที่ประสบเหตุเรือล่มนะครับ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเสร็จทางครอบครัวก็ไปรับศพ

นายสมชายทานกุล ที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
ค่ะ เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสามกออำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
น้องชายของลุงสมชายเนี่ยบอกว่าครอบครัวจะประกอบพิธีทางศาสนาให้พี่ชายสามคืน
จะสวดศพสามคืนจะชาปนกิจศพสี่โมงเย็นวันที่หกตุลาคมนะฮะ
คือครอบครัวลุงสมชายเนี่ยเขาเป็นชาวเรือกันหมดนะฮะค่ะเป็นคนที่มีอาชีพขับเรือมาตลอดชีวิตนะ
อย่างลุงสมชายเนี่ยซึ่งน้องชายเนี่ยชื่อนายสมพงศ์บอกว่า ทางครอบครัวก็คงจะประกอบอาชีพนี้ต่อไปนั่นแหละ
นะแต่ก็คงให้เรื่องของพี่ชายเนี่ยเป็นเรื่องเตือนใจในการระมัดระวังตัว
ก็เข้าใจดีว่ามันก็คงเป็นเรื่องของอุบัติเหตุส่วนเรื่องความเชื่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
คือชาวเรือเนี่ยจะรู้กันดีว่าจุดตรงเนี้ยเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
จุดตรงเรือล่มเนี่ย แถวนี้เขาเรียกว่าปากอุโมงถ้ำพญานาคนะ
เพราะว่าเป็นจุดของแม่น้ำใหญ่สองสายเนี่ย
มาบรรจบกันที่หน้าวัดพนันเชิง ค่ะ
จะเห็นว่าแม่น้ำสองสายมาเจอกันแล้วแบบโอ้โหมันเป็นน้ำวนน้ำเชี่ยวมาก ใช่

ตรงนี้เนี่ยน้องชายของลุงสมชายบอกว่าทุกครั้งเวลาเดินเรือผ่าน
คนเดินเรือจะจุดทูบขอเข้ามาบอกกล่าวหลวงพ่อโตวัดพนันเชิง
ให้เข้ามาช่วยทำพิธีในการค้นหาพี่ชายรวมทั้งพี่สะพ้ายด้วย
ค่ะ ก็คือป้านรมนนะการกู้เรือด้วย
ซึ่งทางร่างทรงเจ้าแม่ศรีสุริโยไทยเนี่ยบอกว่าจะเจอศพเมื่อวานแล้วก็เจอจริง
ตอนนี้ทางครอบครัวลุงสมชายบอกว่าก็หวังว่าจะเจอศพป้านรมนที่เป็นพี่สะพ้าย
ที่ยังศูนย์หายอยู่นะคือเมื่อวานเนี่ย
อย่างตอนนี้เมื่อเช้าวันนี้นะฮะเก้านาฬิกาสิบหกนาทีเนี่ย
นี่ฮะท่านผู้ชมครับบอกว่าให้ไปหาพี่สะพ้าย
ให้กลับไปหาใกล้กับจุดที่เจอศพพี่ชายอยู่ใกล้กับสะพานไม้
นี่แบบนี้นะฮะ ทีมข่าวของเราก็เลยลองไปแถวสะพานพระราม
แปดเพราะเมื่อวานเนี่ยเขาเจอศพลุงสมชายเนี่ยคือเจอที่สะพานพระรามแปดก่อนนะ
แต่ไปดึงขึ้นได้ที่ท่าเรือศิริราช แถวนี้เนี่ยตรงเนี้ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ไปดูว่าเอ๊ะมีสะพานไม้ไหมนะไปถามป้าตุ่มป้าตุ่มเป็นแม่ค้าขายยำอยู่แถวนี้
ตุ่มบอกอยู่มานานนะขายของที่นี่มานานนะ ไม่เห็นมีสะพานไม้อยู่แถวนี้นะ
คือเอาเป็นว่าวันนี้ก็ยังไม่เจอศพของป้านรมนยังไม่เจอร่างป้านรมนนะฮะ

แล้วเขาบอกว่า อาจจะเจอศพใต้สะพานไม้เนี่ยแถวนี้มีสะพาน
ไม่มีนะคะป้าอยู่มาแถวนี้ไม่เคยได้ยินคำว่าสะพานไม้เลยอะไม่มี
ไม่มีสะพานไม้ แล้ววันนี้ทั้งวันก็ไม่มีศพผู้หญิงอะไร จ้ะ ไม่มีเลยจ้ะ
วันนี้รับศพเรียบร้อยทางครอบครัวนำศพลุงสมชายไปที่วัดสามกอนะครับ
ตั้งศพอยู่ที่สาราการประเรียนนะครับทุกผู้ชมครับก็แน่นอนแล้วครับว่า
ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านี่คือลุงสมชายนะฮะ
ไม่มีพิธีรดน้ำศพนะครับ ก็เนื่องจากสภาพศพคุณลุงก็ลอยน้ำมาหลายวันนะฮะ
ก็บรรจุอยู่ในโลงแล้วนะฮะคือทางญาติบอกพยายามจะตกแต่งด้วยดอกไม้ให้สวยงาม
เหมือนกับอยู่บนสวรรค์ที่สุดอะนะครับ ทางครอบครัวบอกว่าก็โล่งใจนะ
ที่สามารถนำศพของลุงสมชายมาตั้งบำเพ็ญกุศลได้ตอนนี้อยากให้เจอร่างของภรรยาของลุงสมชาย
ก็คือป้านรมนด้วย ลูกสาวลุงสมชายบอกกับเรานะครับ
บอกว่าดีใจที่ได้ศพพ่อมาบำเพ็ญกุศล ส่วนศพของ นางนรมนทางครอบครัวก็ได้แต่ภาวนา
ขอให้เจอโดยเร็วจะได้ทันทำพิธีพร้อมกัน
คือตอนนี้ ทางลูกสาวของลุงสมชาย คิดว่าศพของป้านรมนอาจจะติดอยู่ในเรือ
อาจจะไปอยู่ในส่วนห้องเครื่องเรือก็ได้
เพราะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยประตูห้องเครื่องเรือมันเปิดอยู่ตอนที่จมลงไปในน้ำ
อาจจะถูกซัดเข้าไปอยู่ในห้องเครื่องเรือหรือเปล่า ส่วนน้องชายของลุงสมชายบอกว่า
ตอนนี้อยากให้เจอศพพี่สะพ้ายเหมือนกันแล้วทุกคนก็คิดตรงกันว่าอาจจะอยู่ในเรือก็ได้
แต่ก็เคารพในการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่ที่ตอนนี้ยุติการกู้ซากเรือ
คือเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้บอกว่าเอาเครื่องโซน่าสแกนลงไปตรวจสอบที่ตัวเรือทั้งหมดแล้วที่เจออยู่ใต้น้ำนะฮะ
ในจุดที่เจอเนี่ยลึกลงมายี่สิบเมตรเนี่ย มันไม่มีสัญญาณเกี่ยวกับการเจอ
ศพเจอมนุษย์เจอศพมนุษย์เป็นร่างคนอะไรก็ไม่เจอ เพราะ ค่ะ
นั้นก็เลยขอยุติการกู้ซากเรือเพราะเชื่อว่าป้านรมนเนี่ยไม่น่าจะติดอยู่ในเรือ
เขาเขาเขาเขารักกันมากเขาไปไหนจะไป ทำไม

ที่ครอบครัวเราก็ยังแบบเหมือนกับว่าคุณป้าอยู่ในเรือเนี่ย ใช่
เพราะว่าบางทีแบบว่าน้ำแบบว่าช่วง

ห้องเครื่องหรือเปล่าเพราะว่าห้องเครื่องมันเปิดประตู
เขาอาจจะหลุดแบบเข้าไปอยู่ในห้องเครื่องหรือเปล่า ถ้าอยากเจอก็คือเขาก็เป็นคู่ชีวิตบ้านปลาย
มัน อยู่ด้วยกันมาก็ คู่ชีวิตกันมาแล้วก็อยากให้แบบ เจอด้วยกัน

ก็ดีใจก็ได้มาทำพิธีให้มันให้มันลุล่วงไป

แต่เรื่องเรื่องเรื่องเรือเนี่ยเรานี่เราไม่ไปยุ่ง
แต่เรื่องอีกคนที่มาหาอีกคนก็อยากจะให้มันเจอ
เพราะว่าทุกชีวิตมันมีคุณค่าทุกคนแหละ
แต่ว่าอยู่ทางนู้นอยู่กับทางญาติทางนู้น
ก็อยากให้มันเจอให้คิดว่าผมก็มีสิทธิ์ที่จะคิดว่า

อาจจะนี่คือความคิดเป็นไปได้มันเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้
ตรงท่าน้ำวัดพนันเชิงจุดเกิดเหตุเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
คือครอบครัวของฝั่งของลุงสมชายเนี่ยวัน
จะอยู่ที่วัดกันแล้ว เมื่อวานก็เจอศพเขาไปที่กรุงเทพกันแล้วนะฮะ ค่ะ
แต่ครอบครัวของป้านรมนวันนี้ยังมาอยู่ที่ท่าน้ำวัดพนันเชิงนะฮะ
ก็มาเพื่อจะรอดูว่าเผื่อจะเจอป้านรมน นี่ฮะ ก็ยังมีความหวัง ค่ะ
ก็พยายามทำทุกทางอะเนาะ จุดท่งจุดทูบบอกเจ้าที่เจ้าทาง
หวังว่าจะเจอร่างของป้านรมน ลูกสาวของป้านรมนบอกว่าเมื่อเช้ามีการติดต่อมาจากคนเรือ
บอกว่าไปเจอร่างแม่ ไปเจอแถวใกล้นู้นนะฮะวัดอรุณนะฮะ
ก็ขับรถจากบ้านไปดูเลยนะฮะแต่ไปได้ไม่ถึงครึ่งทาง
เจ้าหน้าที่เนี่ยยืนยันแจ้งกลับมาบอกอ่าไม่ใช่เป็นศพมนุษย์อ่าอ่า
เป็นสุนัขนะฮะก็เลยได้กลับมาตรงนี้นะครับ
เพื่อมารอแม่ต่อเธอบอกว่ายังหวังว่าจะเจอแม่
ตอนนี้คือทำใจแล้วล่ะว่ายังไงแม่คงเสียชีวิต
แต่ยังหวังว่าจะเจอศพโดยเร็วที่สุดทุกวันนี้ก็คิดแค่ว่าทำไมแม่ไม่ขึ้นมาสักที
คือลุงสมชายสามีของแม่เนี่ยขึ้นมาแล้วคือต่างฝ่ายก็ต่างมีลูกติดนะฮะ ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยหวังว่าอยากจะเจอแม่คิดว่าตอนนี้แม่อาจจะยังติดอยู่ในเรือก็ได้
หรือไม่ก็อาจจะไปติดอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งที่อยู่ใต้น้ำแล้วทำให้แม่เนี่ยยังขึ้นมาไม่ได้
คุณสุพรรษานะฮะลูกสาวของป้านรมน ค่ะ
วันนี้เอาข้อความแชทแชทไลน์เนี่ยเอามาให้เราดู
นี่ฮะเธอบอกเธอยังส่งข้อความคุยกับแม่ทุกวัน
ทำเหมือนกับว่าแม่เนี่ยยังอยู่กับเธอตลอดเวลานะฮะ
เพราะเธออยากรู้ว่าแม่เนี่ยทำอะไรอยู่ที่ไหนอยากคุยกับแม่
ก็ทำเหมือนกับว่าแม่ยังอยู่นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
คือวันเกิดเหตุเธอก็ยังยังคุยส่งข้อความถามหาแม่
คือทั้งทั้งที่เธอรู้ว่าแม่เนี่ยคงตอบอะไรไม่ได้แล้วล่ะ นี่ไง
ก็ไม่มีคนอ่าน อย่างข้อความหนึ่งเธอบอก
ทุกคนพูดถึงแม่เยอะเลยรักแม่ทั้งนั้น
แม่ไม่คิดถึงหนูบ้างเหรอรอแม่อยู่นะ ไม่หนาวหรือไง
หนูเรียกแม่กลับบ้านแล้ว นี่ฮะ อีกข้อความเธอพิมพ์ไปที่
ไลน์ของคุณแม่นะฮะของคุณป้านรมนบอกไม่หิวข้าวหรือไง
ไปเที่ยวไกลจังเลยนะแม่ครั้งนี้ไปไม่กลับมาเลยเหรอ
แม่มาหาหนูนะวันนี้ค่ะแล้วเมื่อวานเนี่ย
เป็นวันที่เจอศพของลุงสมชายสามีป้านรมน
เธอพิมพ์ข้อความทางไลน์ไปบอกแม่ บางทีก็ส่งคลิปภาพไปด้วย
เมื่อวานเธอบอกแม่บอกวันนี้เขาเจอลุงแล้วนะ
ทำไมไม่เจอแม่แม่ไปอยู่ไหน วันนี้หนูหาเป็นวันที่สี่แล้วนะแม่
ไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้หลวงพ่อโตห่มผ้า ทำบุญให้แม่ ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับสิ่งที่เรามองไม่เห็นใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็คือหลักก็คือเราก็ยังรอเฝ้ารออยู่
รอรอ คำถามขึ้นไว้คำตอบอะไรเงี้ย คือมันเป็นแบบ
ไม่มีการตอบกลับ อารมณ์แบบว่าอยากอยากเหมือนว่า
เราคิดว่าอยากให้เขาอยู่กับเราตลอดเวลา

นี่แหละฮะ หัวอกของคนเป็นลูกก็เฝ้ารอเนาะ ทุกผู้ชมครับส่วนสามแยก ค่ะ
พนันเชิงแม่น้ำตรงนี้ครับวันนี้เปิดเดินเรือตามปกติแล้วนะครับ
เพราะเมื่อวานนี้ทางกรมเจ้าท่าเนี่ยบอกว่าขอยุติการกู้ซากเรือขึ้นมา
ยืนยันว่าในเรือไม่มีร่างของใครทั้งสิ้น แล้วลึกอยู่ใต้น้ำยี่สิบเมตร
กีดขวางเรื่องการเดินเรือแต่ถ้ากู้ซากเรือต่อไปเนี่ย
มันต้องปิดบริเวณพื้นที่ตรงนี้แล้วเรือสินค้าต่างเขาผ่านไม่ได้
มันก็จะมีความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของทางธุรกิจเกิดขึ้นนะฮะ
บรรยากาศวันนี้ก็จะมีเรือผ่านมาไม่มากนักนะครับเพราะว่าวันนี้ระดับน้ำสูงฮะ
แล้วน้ำก็ยังไหลแรงอยู่พอสมควร อืม เอานี่ฮะความคืบหน้าวันนี้นะครับ
ยังไม่เจอป้านรมนนะฮะ คือถึงแม้ว่าลูกสาวเนี่ยจะเชื่อว่าลึกแล้ว
ป้านรมนเนี่ยอาจจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าสถานะตอนนี้ยังคงเป็นผู้สูญหายนะคะ
ทีนี้ในเรือลำที่ไปประสบเหตุค่ะนอกจากจะมีคุณลุงสมชายกับคุณป้านรุมนแล้วนะคะ
มีมาอีกสามตัวที่คุณลุงคุณป้าเลี้ยงไว้ประยุทธ์ประวิทย์แล้วก็วีระ
ประยุทธ์เนี่ยเจอแล้วนะคะอีกสองตัวยังคงศูนย์หาย
ทีนี้เนี่ยชาวบ้านแถวปากเกร็ดนนทบุรีไปเจอหมาตัวหนึ่งพันชิสุค่ะคุณผู้ชม
มันตะเกียกตะกายติดมากับกอสวัสดิ์ตอนแรกคิดว่าจะเป็นอีกสองตัวที่สูญหาย
ปรากฏว่าตรวจสอบแล้วไม่ใช่นะคะเจ้าของตัวจริงมารับแล้วนะคะ
โอ้โหมันดีใจใหญ่เลยค่ะไปดูภาพบรรยากาศวินาทีนั้นกันหน่อยค่ะ
ไม่เจออาจตาย เจอที่ไหน ปลาเอามาปล่อยหรือเปล่า อ๋อไม่เป็นไร เออ เนี่ยดูดิตอนแรกอะไม่ให้จับ โอ้เนี่ยค่ะ
คือตอนเที่ยงเมื่อวานเนี่ยตอนที่คนไปเจอมันติดมากับกอสวะแถวปากเกร็ด
นนทบุรีเนี่ยนะคะ เอ่อเจอแถวแม่น้ำเจ้าพระยาคือมันหงอยอะค่ะ

เมื่อวานนี้คือกับบรรยากาศวันนี้คนละเรื่องเลยนะคะ
มันเหม่อลอยเนี่ยพอเจอเจ้าของตัวจริง
เจ้าของเนี่ยชื่อว่าคุณทวีทูบแก้วอายุหกสิบเก้าปีนะคะ
เดินทางมาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของก็ต้องหอบหลักฐานมาด้วย
หลักฐานเป็นภาพถ่ายในมือถือค่ะ
ทันทีนี่ที่น้องน้องหมาตัวนี้เห็นเจ้าของโอ้โหมันกระดิกหาต้อนรับเลยนะคะดีใจ
ดีใจค่ะคุณทวีเล่าบอกว่าที่บ้านเนี่ย
หมาไว้ทั้งหมดเจ็ดตัวตัวนี้ชื่อว่าเจ้าจุก
มันหายไปช่วงเย็นของวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
พายุฝนตกหนักฟ้าร้องด้วยก็เลยพาเจ้าจุกเนี่ยไปขังไว้ในห้อง
เพราะกลัวว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ยินเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ย
มันจะตกใจกลัวกลัวว่ามันจะตะเลิศหนีไป
ไม่ทราบเหมือนกันว่าภรรยาพาเจ้าจุกออกไปจากห้องตอนไหน
พอถึงเวลาจะให้อาหารอ้าวเจ้าจุกหายไปแล้วนะคะ
ออกตามหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแทบจะหมดหวังแล้วค่ะ
แต่สุดท้ายเจอนะคะฟังเสียงคุณลุงทวีหน่อยค่ะ
ตอนนั้นฝนตกกลัวฟ้าเหรอ ใช่ใช่กลัวมากเลยแหละตัวสั่นแล้วต้องบางทีก็กอดมันไว้ อ่าแล้วก็ยังไงหนีหลุดหายตอนไหน อ่าแล้วก็ ทีนี้ขังไว้บนบ้านในห้อง ทีนี้แฟน
เขาขึ้นไปแล้วก็ลงมาแล้วฝนหายแล้วเขาก็ลืมปล่อยแล้วก็เลี้ยงตัวอื่นต่อ แล้วมารู้ตัวไหนหรือหาย ขึ้นไปเรียก
กินข้าว อืม

ไม่มี นั่นแหละทีนี้เดินหากันแล้ว ไม่มีเดินหาวุ่นเลย ดีใจไหมเนี่ย ดีใจ โอ้ไม่งั้นเดินไปหาตั้งแต่เมื่อวานแล้วลืม เลี้ยงหมาพันธุ์นี้เยอะ แต่เราก็หมดหวังแล้วเช้านี้ เพราะว่าตาไม่ดีด้วยนะ
จุกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนลูก

นี่ค่ะชาวบ้านบอกว่าโอ้ยรู้อย่างนี้เดินไปหาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
คืออย่างนี้คือไปเจอเจ้าจุกเนี่ยสักประมาณเที่ยงของวันที่สอง
แต่ว่ามันหายไปวันที่หนึ่งปรากฏว่าจุดที่ไปเจอเนี่ย
ห่างจากบ้านคุณลุงทวีไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ
ชาวบ้านก็เลยบอกว่ารู้อย่างนี้เดินเอาไปให้ตั้งนานแล้วนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วคนละตัวกันไม่ใช่ตัวที่เกิดเหตุเรือล่มนะคะ
เป็นหมาของลุงทวีนะฮะไม่ใช่หมาของคุณลุงสมชายป้านรมนนะครับ